อันนี้มีเหตุคนร้ายกระหน่ำยิงหนุ่มอายุยี่สิบสี่ปี
เสียชีวิตกลางสะพานเข้าสวนเลย
แล้วไปตรวจสอบดูผู้ตายในตัวพบว่ามียาบ้า
ล่าสุดตำรวจนะคะจับกลุ่มมือยิงได้แล้ว

ชายคนที่ถูกยิงเนี่ยที่เขาตัดสินใจยิงเป็นเพราะว่า
เข้าไปขโมยต้นกระท่อมที่ปลูกในบ้าน ตำรวจสพหนองเสือพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐาน
เขตหนึ่งปทุมธานี แพทย์เวรโรงพยาบาลหนองเสือ และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะ
เข้าตรวจสอบผู้เสียชีวิตบริเวณกลางสะพานข้ามคลองทางเข้าสวนตะไคร้ในซอยแปดหมู่ที่เก้า
ตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ทราบชื่อต่อมาคือนายสิริวุฒิแก่นเพชรอายุ ยี่สิบสี่ ปี ชาวอำเภอลำลูกกา สภาพศพที่
คว่ำหน้าจมกองเลือดสวมเสื้อสีแดงกางเกงขาสั้นสะพายกระเป๋า
และถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดกระสุนเนี่ยเข้าตามลำตัวถึงห้านัดนะคะ
อกจากนี้ยังพบยาบ้าอีกเก้าเม็ดตกอยู่ระหว่างขาทั้งสองข้างของผู้ตาย
กระสุนปืนขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์สองนัด และหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดอีกหนึ่งหัวอยู่ที่ถุงผ้าสีเขียว
รวมทั้งยังพบอาวุธมีดพับนะคะอยู่กลางถนนห่างจากจุดพบศพประมาณยี่สิบเมตร
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่ในป่าลักษณะคือมีการเอาต้นหญ้าและกิ่งไม้คลุมปกปิดไว้ด้วยเนี่ยนะคะ
จากการสอบถามชาวบ้านที่ใกล้กับที่เกิดเหตุบอกว่าช่วงประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
นั่งดูทีวีกันอยู่ค่ะก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่นัด
คิดว่ายิงไล่นกแต่ถ้าไล่นกเนี่ยเสียงจะดังกว่านี้
จนกระทั่งตอนเช้าก็มามีคนพบศพอยู่กลางสะพาน ด้านนางสมใจแก่นเพชรอายุ ห้าสิบเก้า ปี
ยายของผู้ตายพร้อมญาติญาติเดินทางมาที่สพนเสือติดตามคดีค่ะ
นางสมใจบอกว่าผู้ตายเป็นหลานชายทำงานอยู่ที่โรงงานใกล้บ้านนี่แหละ
ก่อนเกิดเหตุหลานชายไปงานศพและออกจากงานตอนห้าโมงเย็น
จากนั้นเข้าบ้านมามาขอเงินตัวเองไปร้อยบาทแล้วก็ออกจากบ้านไป
ตัวเองก็ไม่รู้ว่าไปไหนอะนะคะจนช่วงสามทุ่มครึ่ง
พยายามโทรศัพท์หาหลานชายก็โทรติดต่อได้สองครั้งค่ะ
ช่วงสี่ทุ่มโทรหาอีกทีนี้ปิดเครื่องแล้ว
จนกระทั่งตำรวจมาแจ้งว่าหลานชายถูกยิงเสียชีวิตค่ะ
ฟังเสียงของยายของผู้เสียชีวิตกันหน่อยค่ะ
ล่าสุดนะคะตำรวจสพหนองเสือ สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
เรื่องต้นให้การว่าผู้ตายพยายามเข้ามาขโมยต้นกระท่อมที่ปลูกไว้ในบ้าน
ก็เลยคว้าปืนออกมาไล่ยิงแล้วก็ยิงมั่วเนี่ยค่ะ
ไม่รู้ว่ายิงถูกหรือเปล่าก่อนจะกลับเข้าบ้านไป
ซึ่งตำรวจก็ได้คุมตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ